เรื่องราวของดาราไทยที่ตอนนี้โอ้โห

เซี่ยงไฮฟิล์มมาอันนั้นเราเล่ากันไปแล้ววันก่อน
มาคราวนี้ค่ะถึงคราวของหนุ่มกันบ้าง
บอกเลยว่าไม่ได้ไปแค่โซนเอเชียนะจ๊ะ ไปนู่นเลยจ้าเดินแบบที่มิลานอิตาลีนะจ๊ะ
ของจริงเมืองแฟชั่นนะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะนี่แหละค่ะ
งานนี้บอกเลยว่าทำเอาแฟนชาวไทยฮือฮาไม่น้อยนะเพราะว่านุ่มโอ้เนี่ย
เล่นไปเดินแบบให้กับแบรนด์ดังระดับโลกค่ะในงานแฟชั่นโชว์ระดับโลกด้วย
แถมได้กระทบไหล่ดีไซเนอร์ดังระดับโลกไปอีกบอกเลยว่าไม่เจ๋งจริงทำไม่ได้นะจ๊ะ